คุณผู้ชมคะมีคุณหมอท่านหนึ่งออกมาให้ข้อมูล

คุณหมอวัฒนาภารีศรีผู้มนุยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
คุณหมอบอกว่าคุณหมอเป็นหมอแล้วผ่าตัดมา๒๕ปีแล้วนะ
และที่โรงพยาบาลผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดีทุกวัน
คนไข้วันหนึ่งห้าถึงสิบราย
แต่ไม่เคยเจอนิ้วในถุงน้ำดีมากขนาดนี้มาก่อน

น่าตกใจเนอะมันอยู่ในถุงน้ำดีในตัวเรา

คนไข้คนนี้เป็นผู้ชายอายุหกสิบเอ็ดเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
คนไข้มีอาการท้องอืด
ก็เลยผ่าตัดแล้วได้ก้อนนิ้วออกมาเยอะขนาดนี้

นี่คุณหมอต้องคีบออกมาทีละเม็ดเหรอ
แล้วนี่เป็นภาพเปรียบเทียบคุณหมอบอกว่าเคยเจอเยอะสุดก็คือเก้าร้อยยี่สิบเมตรปีห้าสอง
ก่อนหน้านี้ปีสี่เก้า สี่ร้อยเก้าสิบห้าเมตรแต่ล่าสุด พันแปดร้อยเก้าสิบแปด อะ
นิ่วถุงน้ำดีมันมีมีหลายประเภท
เป็นนิ้วเม็ดเม็ดเดียวเม็ดใหญ่ก็มี เม็ดเล็กหลายเม็ดก็มี
สีก็แล้วแต่สีดำสีน้ำตาลสีเหลืองก็สีขาวก็แล้วแต่แล้วแต่ประเภท ส่วนประกอบของนิ่ว
แต่ คนไข้ที่ล่าสุดที่ผ่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เม็ดเนี่ยคือ ตั้งแต่ผ่ามา ตั้งแต่ปีสามเจ็ดมั้งเพิ่งเจอเยอะที่สุด

ก่อนหน้านี้เคยเจอประมาณเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าเมตร เก้าร้อยยี่สิบเมตร ครับ ที่ที่สูงสุด
สาเหตุยังไม่มีใครทราบครับ คือคือมีแต่ สันนิษฐาน ว่ามีไขมันสูงมี แคลเซียมในร่างกายสูง
มี น้ำดีมีการติดเชื้ออะไรพวกนี้นะครับหรือว่าท่อน้ำดีมีการอุดตันพวกนี้มีการตกตะกอนได้
แต่ข้อเท็จจริงแล้วยังไม่ได้การพิสูจน์ว่าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็เลยยังไม่สามารถป้องกันได้ ว่า เรื่องโรคโรคนี้นะครับ แต่ว่าพบมากที่สุดในคนอีสาน
ก็คุณหมอวัฒนาฝากบอกว่าไม่ต้องพยายามทำลายสถิติก็ได้นะฮะ

ตรวจสุขภาพบ่อยแล้วก็เดี๋ยวนี้มีอันตราซาวช่องท้องแล้ว
เพราะว่าบางคนไม่แสดงอาการถ้าแสดงอาการก็คือมีลักษณะปวดท้องแน่นท้องเรื้อรัง
กินยาโรคกระเพาะก็ไม่หายรักษาไม่หายมันแบบมันอืดมันมวลไปหมดไม่หายสักที
อันนี้ต้องไปหาคุณหมอให้ตรวจดูว่ามี ก้อนนิ้วในถุงน้ำดีหรือเปล่า
การตรวจสุขภาพประจำปีสำคัญเนอะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวเราบ้างเนอะ

คุณเขียนมาสอนก็เนี่ยอีกสองเม็ดก็พันเก้าร้อยแล้ว
ไม่อยากทำลายสถิติไม่เอา